ไปดูเรื่องของคุณป้าก่อนนะฮะคุณป้าวัยห้าสิบเก้าปี
เมื่อวานนี้ไปที่กระทรวงการคลังไปเรียกร้องถามความคืบหน้าเรื่องเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ลงทะเบียนไว้ไม่ได้สักทีนะฮะสุดท้ายแล้วป้าตัดสินใจกินยาเบื่อหนูเข้าไป
หวังที่จะฆ่าตัวตายนะฮะเพราะว่าอึดอัดกับปัญหาความเดือดร้อนที่มีอยู่
วันนี้เราไปตามความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการของคุณป้าว่าเป็นยังไงบ้าง

ผู้หญิงคนนี้ชื่อนางสาวอัญญาการบูประเสริฐอายุห้าสิบเก้าปีนะฮะ
วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามจากทางโรงพยาบาลนะครับ
นายแพทย์อดีศรลำเภาพงศ์หัวหน้าศูนย์ประชาสัมพันธ์และกิจการพิเศษ

ท่านเปิดเผยว่าล่าสุดอาการของคุณป้าอาการดีขึ้นมากแล้วนะครับ
ขีดอันตรายแล้วหลังจากที่ดื่มยาเบื่อหนูเข้าไปนะครับ
ตอนนี้อาการก็สดชื่นสดใสขึ้น
แพทย์ได้ให้การดูแลทั้งร่างกายแล้วก็ฟื้นฟูจิตใจให้ด้วย
แต่จนถึงขณะนี้นะฮะหลังจากมาโรงพยาบาลเมื่อวาน
ยังไม่มีญาติของคุณป้ามาแสดงตัวเลยในการที่จะดูแลนะครับ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้ คุณป้าท่านนี้กินยาเบื่อหนูเข้าไปที่หน้ากระทรวงการคลัง
น่าจะเกิดจากความเครียดจากปัญหาส่วนตัวที่หาทางออกไม่ได้

ตอนนี้มีหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลเยียวยาให้กับคุณป้าแล้ว
ในช่วงนี้วันนี้เนี่ยนะครับคุณป้าท่านก็พูดคุยรู้เรื่องนะครับก็รับประทานอาหารได้ อาการทั่วไปก็อยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยครับ
ซึ่งต้องบอกว่าในในเรื่องของการดูแลของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนี่ย
ก็ให้การดูแลทั้งในเรื่องของความความเจ็บป่วยทางกายของคุณป้านะครับ
แล้วเราก็มีทีมที่จะคอยที่จะดูแลทางด้านเรื่องของจิตใจของของคุณป้าด้วย
วันนี้คุณนฤทธิ์ยังได้ไปดู สภาพความเป็นอยู่ของคุณป้าอัญญาการนะฮะ
ไปตามที่อยู่ของป้าเนี่ยอยู่ที่ซอยเพชรเกษมแปดสิบห้าตำบลอ้อมน้อย
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะฮะป้ายังไม่ได้กลับนะฮะป้าอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะครับ
แต่ว่าที่พักของป้าเนี่ยเป็นห้องเช่าลักษณะเป็นสองชั้นมีอยู่หกห้อง
ค่าเช่าห้องนึงเนี่ยเดือนละพันบาทเพื่อนบ้านบอกว่า ป้าอัญญาการเนี่ยคือคนแถวนี้เรียกกันว่าเจ๊กิมหวย มาพักอาศัยอยู่ที่นี่นะฮะ
อยู่ที่ห้องแรกชั้นล่างมาอยู่เมื่อปีสองห้าหกศูนย์จนถึงปัจจุบัน แล้วก็ได้เจอเจ้าของห้องเช่านะครับ
ชื่อนายนิพนธ์สังบัวบอกว่าเจ๊กิมหวยมีอาชีพรับจ้างทำความสะอาดตามบ้านแล้วก็รับจ้างรายวันทั่วไป
เงินที่ได้มาก็เอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันทีนี้พอเจอพิษโควิดสิบเก้าไม่มีใครจ้างไปทำงานทำความสะอาดบ้านก็ขาดรายได้
แล้วค้างค่าเช่าที่ห้องเช่าแห่งนี้อยู่สี่เดือนแล้ว เดือนละพันเท่ากับสี่พัน จนต้องทำตามกฎก็คือแจ้งให้ย้ายออกนะฮะ ค่ะ
ครั้งสุดท้ายที่คุยกันเรื่องค่าเช่าห้องเนี่ยเจ๊กิมฮวยบอกกับเจ้าของห้องเช่าเนี่ยนะฮะบอกว่าเดี๋ยวรอให้ได้เงินเยียวยา ห้าพัน บาทก่อน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามาจ่ายค่าเช่าห้อง อืม
ไม่ตรงค้างผมมาสี่พันเป็นปีแล้วนี้ก็มาเพิ่มอีก สองเดือนนี้เดือนนี้เดือนที่สาม พอดีวันนั้นตอนเย็นผมก็เลยบอกเฮ้ยไม่ไม่ไม่ไหวแล้วนะไม่หาที่อยู่นะก่อนที่แกจะไปประท้วงคือวันเสาร์แกก็บอกว่ารอก่อนนะลุงเดี๋ยวรอห้าพันก่อน
ผมก็ดูข่าวเมื่อวานได้เห็นข่าวแต่ผมไม่นึกว่าเป็นตัวแกครับ
พอมาทราบแบบนี้คุณลุงรู้สึกไงบ้างครับ ก็รับ
ฐบาลมันซวยอะนี่ผมด่าเลย มึงใช้ผู้ใหญ่บ้านสำรวจแต่ละบ้านแต่ละห้องที่ว่า คนเหล่านี้ใครมั่งที่เดือดร้อน ไม่ใช่มันต่อข้อความอย่างนี้มันไม่ชัวร์บางคนเมียนจะกินแต่เสือกได้ห้าพันแต่คนเนี้ยนะเขาลำบากจริง ๆ ผมเห็นอยู่ อ่า
ว่าสถานะของคุณป้าเนี่ยกระทรวงการคลังยืนยันนะครับว่าได้รับนะฮะได้รับ แน่นอนนะครับเงินจะโอนเข้าบัญชีของคุณป้าอัญญาการยี่สิบเก้าเมษายนก็คือวันพรุ่งนี้แล้ว นี่ แสดงให้เห็นว่า ห้าพัน บาทที่ได้เนี่ยเงินเยียวยาเนี่ยสามเดือนเดือนละ ห้าพัน เนี่ยโอ้โหมันเป็นการต่อลมหายใจใช่ค่ะ อื ม ต่อชีวิตของใครหลายๆคนเลยนะ ครับ ใช่ค่ะมันมีความ หมายมากจริงๆค่ะ